ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดตรังนะครับ
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะฮะเมื่อคืนนี้พ่อเลี้ยงก็โมโหลูกเลี้ยงที่ไม่ยอมปิดไฟ
ไม่ปิดไฟ ค่ะ ไม่ปิดไฟบ้าน เขาเป็นไม้เบื่อไม้เบากันเรื่องปิดไฟเปิดไฟ
พ่อเลี้ยงบอกไม่ชอบปิดไฟมันเปลืองไฟสุดท้ายเนี่ยจะเอามีดสปาต้าไปฟันลูกเลี้ยง
ลูกเลี้ยงก็เลยชักปืนขึ้นมายิงสวนใส่ไป ฝ่ายพ่อเลี้ยงก็ตายคาที่แล้วฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่หมู่บ้านควนซางนะครับหมู่เก้าตำบลหนองช้างแล่น
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ติดกับสวนยางพารานะฮะ
ซึ่งในห้องนอนเนี่ยจะมีศพของนายอุดมสุขเรื่องนะครับหรือว่าชาวบ้านจะเรียกกันว่าลุงเมียกนะฮะ
อายุหกสิบเอ็ดปีนะซึ่งมีอาชีพขับรถแท็กเตอร์เนี่ยนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับ ในสภาพที่มือซ้ายของลุงเมียก
แกกำมีดสปาต้าหัวตัดอยู่เล่มหนึ่ง แล้วสภาพศพเนี่ยพบว่าถูกยิง
กระสุนหนึ่งนัดเจาะเข้าใต้คางนะฮะแล้วก็ลำคอนี่มีดนะฮะ
ที่ตอนแรกเนี่ยกำอยู่ในมือซ้ายของผู้ตายนะครับ คือกระสุนที่เข้าใต้คาง
แล้วก็ลำคอเนี่ยมันมีทะลุไปใต้รักแร้ซ้ายด้วยนะครับ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย
ชื่อในอิ้งนะครับชื่อจริงชื่อกฤษดาอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
คนนี้นะฮะเสื้อสีแดงเนี่ยนะฮะมีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายเขาบอกผมถูกทำร้ายก่อน
มือซ้ายของเขานี่ฮะเขาบอกถูกผู้ตายเนี่ย ฟันจนเป็นแผลชะกัน
นี่ต้องไปเย็บมาเจ็ดเข็มตำรวจส่งตัวไปรักษาแผลก่อนนะฮะ
ทำแผลก่อนแล้วก็นำตัวมาสอบสวนต่อ คือทางในอิ้งเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาลงมือก่อเหตุยิงพ่อเลี้ยงจริง
แล้วก็พาไปชี้จุดที่เอาปืนไปทิ้งในสวนยางพารา
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ตำรวจไปหามาก็นี่ได้ปืนมานะครับ
กระบอกนี้นะครับ โดยในอิ้งบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขานอนอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงแม่พูดกับพ่อเลี้ยงนะว่า
แม่เนี่ยพูดบอกเขาว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยหยิบมีดสปาต้าออกมา
เขาก็เลยรู้แล้วนะว่าเดี๋ยวต้องมีการมาหาเรื่องกันอีกแน่
ก็เลยหยิบปืนที่เก็บไว้ใต้หมอนเนี่ยมาถือเอาไว้
กำลังจะเดินหลบพ่อเลี้ยงออกไปทางหลังบ้าน
พอเดินออกมาประจันหน้ากันพอดีนะครับ
เขาก็บอกให้พ่อเลี้ยงเนี่ยวางสปาต้าลงนะฮะ
แต่กลับถูกท้าทายว่าให้ยิงเลย
พยายามบอกให้พ่อวางมีดนะยืนยันว่าไม่อยากยิง
พ่อเลี้ยงก็ไม่ฟังแล้วเอามีดเนี่ยฟันใส่หลังมือซ้ายเขาจนบาดเจ็บ
เขาก็พยายามแย่งมีดแต่โดนฟันอีกทีนึงนะฮะ
สุดท้ายพ่อเลี้ยงท้าบอกให้ยิงเลยยิงเลย
เขาเลยยิงสวนใส่ไปหนึ่งนัดทำให้พ่อเลี้ยงเนี่ยเสียชีวิต
อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ก่อเหตุเขากล่าวอ้างนะครับ
ในการให้ปากคำกับตำรวจนะครับบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว
คือตัวของผู้ต้องหาเนี่ยยังบอกว่า พ่อเลี้ยงของเขาเนี่ยคือผู้ตายเนี่ยเมาทุกวันนะ
เหล้าขาวมาจากนอกบ้านกลับถึงบ้านเออะโวยวายหาเรื่องทุกวัน
แต่ก็พยายามไม่ตอบโต้อะไรพยายามอดทนมาตลอด
ทั้งที่เขาก็เห็นใจแม่เขาที่ต้องทนอยู่กับพ่อเลี้ยง
ส่วนแม่นะฮะแม่ของผู้ก่อเหตุภรรยาของผู้ตายนะ
เธอบอกว่าอิ้งเนี่ยเป็นลูกติดที่เกิดกับสามีเก่า
ส่วนการเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ สามีของเธอเนี่ยกลับมาจากดื่มเหล้า
แล้วก็บอกให้อิ้งเนี่ยปิดไฟโดยถือมีดอยู่ในมือด้วย
ตัวเธอก็พยายามไปกอดขาสามีอ้อนวอนว่าเอออย่าไปทำอะไรลูก
สุดท้ายก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นจนได้เพราะที่ผ่านมาสามีของเธอ
ก็คือนายอุดมผู้ตายเนี่ยหรือลุงเมียกเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกับลูกชาย
ที่เกิดกับสามีเก่าของเธอก็คืออิ้งเนี่ยกิจสดาเนี่ยทะเลาะกันบ่อยเรื่องเปิดปิดไฟ
เพราะว่าสามีเธอเนี่ยชอบบอกว่าลูกชาย ไม่ชอบปิดไฟ ทำให้เปลืองไฟที่บ้าน ค่ะ

ไปทิ้งในสวนยางพารา ก่อนจะไปทำแผลที่โรงพยาบาล แล้วก็นี่ฮะถูกติดตามตัวไป ถูกจับตัวได้ ตลอดการทำแผนก็มีแม่นะฮะมาคอยดูการทำแผนนะฮะร้องไห้ตลอดเวลา นะ เธอก็บอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยไป
ขอเข้ามาศพ ผู้ตายแล้วก็ให้อโหสิกรรมพ่อเลี้ยงซะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนไปยื่นประกันตัวลูกชาย เพราะทุกวันนี้ก็มีอาชีพกรีดยางพาราหาเช้ากินค่ำ

ถึงมันไปก็กมาชอบ
ไหมประกันไหม ประกันตัวไหม ได้อยู่มันจะไม่ประกันนะพี่ อ๋อ แต่ตอนนี้
มันตัดยางมานะทำงานดาเลี้ยงเองเป้ในครอบครัว
ไม่ได้ยายทำไม ตัดยาง
เมืองต้นนะครับนายกฤษดาถูกแจ้งสองข้อหานะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
เมื่อไปดูประวัติทางคดีเนี่ย พบว่านายกฤษดาเคย ต้องโทษ
คดียาเสพติดเมื่อปีหกห้านะฮะติดคุกไปเจ็ดเดือนนะครับ
พ้นโทษมาเมื่อยี่สิบสามธันวาคมปีที่แล้ว ประมาณแปดเดือนที่ผ่านมา ค่ะ
ตอนนี้ก็มามีเหตุยิงพ่อเลี้ยงเสียชีวิตนะครับ